สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทิศตะวันออกทิศตะวันตก
เหนือใต้อีสานอบจมหาสนุกมาแล้ว
อบจ.
โอ๋โอ๋โอ๋โอ๋โอ๋
เพลงเอ่ยมีมานานแต่บรรพกาลแล้วเอ่ย เฮ้ย
อบจมหาสนุกโฉมใหม่กันเลยนะจ๊ะน้องจ๋า
กับการแสดงชุดใหญ่ท่าเยอะที่
นี่แหละครับความมีน้ำใจต้อนรับขับสู้แขกบ้านแขกเมืองของพ่อแม่พี่น้องชาวเมืองกาญจนบุรี

ดินทะละลา เย้ สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั่วฟ้าเมืองไทย

ที่เราเสิร์ฟความสนุกกันถึงอบจเลย

แม่พี่น้องเนี่ยไปพัฒนาชุมชน

ชนะเกมของเรารับเงินรางวัลกลับไปนะครับ

เรียกว่ามากันทั้งจังหวัดเลยนะ
อยู่ที่กาญจนบุรี

เอามาคุยกับตัวแทนของน้องๆดีกว่านะครับผม
ขอเสียงปรบมือต้อนรับตัวแทนของน้องๆ
คนที่จังหวัดนี้นะครับน้องๆที่นี่นะครับผมก็เป็นอ่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องครับ ครับ สวัสดีค่ะแต่
มันไปไปโดนใหม่ เอาสร้อยออก เออพี่ไม่เอา นิสัยมิจฉาชีพเรานิสัยเก่านี่ ไม่ได้มันโดนสร้อยไง เอาคุยเลยลูกคุยคุยคุยคุย เนียนเนาะ อะไร ไงคะพี่เลง
ไว้ที่นักร้องไม่ได้พวกนี้ไม่อยู่ ของปลอมอะงั้นไม่ต้องเอาของปลอม ไปแกะของน้องพี่ยงอะ เออ
ชื่ออะไรชื่ออะไร ชื่อแม่ชื่อแม่ ชื่อ ไม่ควรจะบอก ชื่ออะไรเราชื่ออะไร ไม่ต้องไปดูเขาไม่ต้องไปดู

อันนี้เรียกว่าการแสดงอะไรครับ

นั่งนั่งรถไฟ นั่งรถไฟมามาเล่ลำเยย
พี่พี่ไปเล่นกันข้างนอก

ก็เป็นการแสดงของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม
ซึ่งมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันออกไปตาม ท้องถิ่นนะครับผม อ่า
ซึ่งบางที่ก็จะเรียกว่าเพลงดอกแคร่วงครับผม

เขาเล่นเขาต้องเอา ผ้าไปคล้องสาวออกมา ไม่น่า
เหรอฮะคลองเสาแล้วเป็นไงฮะคลองเสา

แม่พอได้ยินว่าคล้องผ้าหาสาวเท่านั้นล่ะ
คุณยิ่งยงก็รีบเดี๋ยวเลยนะ
ลองดูกันดีกว่าว่าจะคล้องได้สาวคนไหน

สาวหมวยหรือสาวหวาน
สวยมากเลยนะเนี่ยคนนี้ มาค่ะ

ไปโชว์ตามงานต่าง

ต้องบอกเลยต้องบอกต้องบอกว่าใครอยากได้งาน

คนที่อยากได้รำใหญ่ของเราไปแสดงนะครับผมสามารถติดต่อได้ที่ท่านอาจารย์ปริญญาปั้นสุวรรณนะครับผม
ซึ่งเป็นท่านอาจารย์ที่ควบคุมการดูแลการลำเพลงใหญ่ชุดนี้นะครับ
เอาละครับ ขอบคุณนะครับการแสดงของน้องๆรำเยยจากมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจน
เอาละเอาละ หลบร้อนหลบร้อนกันเข้ามาอยู่ในนี้

ก็พี่ลิงกลัวหนูตัวดำใช่ไหมล่ะ

ก็เมียนายกหายไปไหนแล้ว

ความรักเข้าตาเปล่าแสบตา
ผม เล็งไว้ตั้งนานแล้วครับ
นี่ไงอีกแล้วนะยิ่งยง

เสียงนี้แฟนคงจำได้

เสียงของยิ่งยง

ยองมาวันนี้ ยองไม่มีน้ำมันรถ
กลับบ้านนะยงจะเอาสร้อยของแม่ครับ เอ่อทานโทษนะครับแม่กลับนะครับ
คุณถ้าไม่มีค่ารถกลับบ้านถ้าไม่มีอะไรเดี๋ยวต้องคุยกัน

วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องราวของอำเภออำเภอหนึ่งครับ
อำเภอท่าม่วง มาพบกับท่านนี้กว่าเป็นพ่อเมืองที่นี่
เป็นท่านรองนายกอบจนะคะ
ท่านรองนายกซึ่งก็ผมก็มอบหน้าที่ให้กับรอง
เพราะว่าผมนายกเองนั้นไม่ค่อยมีเวลาที่จะปฏิบัติหน้าที่
ส่วนมากก็จะไปหาเมียน้อยมากกว่า

บ้าเหรออันนี้เป็นนายกครับผมเป็นนายกที่นี่
ไม่นายกกับเรื่องปลอมแต่ไปหาเมียน้อยเรื่องจริง

กินอร่อยเด็ดที่สุดในประเทศไทย เอาอย่างนี้ดีกว่า

ครับนายอำเภอท่าม่วงจะพาเราไปเที่ยว

อำเภอท่าม่วงเป็นอีกหนึ่งอำเภอของจังหวัดกาญจนบุรี
ที่มีสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อมากมายล่ะครับ
ว่าแต่จะมีอะไรที่ไหนยังไงบ้างเนี่ย
ไกด์นำเที่ยวคนสำคัญเขารออยู่แล้วล่ะครับ
สวัสดีครับผมอดิเทพกมลเวทในอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี

ผมขอเชิญท่านเข้าไปรับไปชมกับผมครับ
วัดถ้ำเสือแห่งนี้ถือเป็นจุดมุ่งหมายแรก

ที่จะต้องแวะมานามัศกาลพระชินประธานพร
ที่ประดิษฐานเด่นสง่าอยู่บนเนินเขา
ของตำบลม่วงชุมอำเภอท่าม่วง
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุด
ในจังหวัดกาญจนบุรีอีกด้วยนะ
แถมนายอำเภอเนี่ยเขายังบอกกับเราอีกว่า
เดิมทีครับมีเพียงถ้ำเล็กตั้ง
อยู่บริเวณด้านล่างริมเนินเขา
ที่เป็นสำนักสงฆ์เท่านั้น
แต่ด้วยแรงศรัทธาของชาวบ้านในอำเภอ
ก็เริ่มสร้างและบูรณะกันมาเรื่อยนั่นเองล่ะครับ
ได้มีโอกาสขึ้นมาทั้งทีเนี่ย
ก็ต้องขอเก็บภาพสวยไว้เป็นที่ระทึก
ที่ระลึกกันหน่อยล่ะครับ

สวยกันไปแล้วเราไปดูสถานที่ที่สำคัญทางศาสนาอีกที่หนึ่งดีกว่าครับ
ซึ่งอยู่ติดกับวัดถ้ำเสือนี่แหละนั่นก็คือวัดถ้ำเขาน้อย
วัดแห่งนี้ครับมีลักษณะทางสถาปัตยกรรมแบบจีน
ที่ต่างกันออกไปจากวัดถ้ำเสือตามลักษณะพุทธนิกายมหายานั่นเองล่ะครับ
จุดเด่นของที่นี่เนี่ยก็คือพระเจดีชั้นต้นที่มีทั้งหมดเจ็ดชั้น
ตั้งอยู่บนเนินเขาเล็กลองแวะมาดูนะครับ
นามัศกาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำอำเภอกันไปแล้ว
สถานที่ต่อไปจะเป็นที่ไหนกันล่ะครับนายอำเภอ
ครับที่นี่ชุมชนบ้านหนองขาว สิ่งที่โดดเด่นมากที่สุดก็คือผ้าขาวม้าร้อยสี
ความเป็นมาของผ้าขาวม้าร้อยสีมันก็คือความหลากหลายของสีสันที่ที่ลงมาในผ้าขาวม้าแต่ละหนึ่งผืน
จากเทคนิคของการค้นลายด้วย แล้วก็เทคนิคของการทอด้วย
มันสามารถที่จะเปลี่ยนสีเปลี่ยนแนวไปได้คือว่ารองรับกับคนสมัยใหม่ด้วยครับ
แล้วก็ยังคงลายเดิมเอาไว้ด้วยครับ
ได้ดูผลิตภัณฑ์เด่นๆกันไปแล้วนายอำเภอก็อยากจะพาเราไปย้อนวันวานกันสักหน่อยละครับ
ที่นี่เลยชุมชนตลาดเก่าท่าม่วง
ที่นี่เนี่ยเป็นย่านการค้าเก่าของชุมชนชาวจีนมีอายุยาวนานกว่าหนึ่งร้อยปีแล้วล่ะครับแม่
ซึ่งบรรยากาศย้อนวานแบบนี้เนี่ยทำให้ชุมชนตลาดเก่าท่าม่วง
เคยได้รับรางวัลอาคารอนุรักษ์ศิลปะสถาปัตยกรรมดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อีกด้วยนะ
เป็นไงบ้างครับวันนี้ถ้าได้เต็มอิ่มสำหรับบรรยากาศของอำเภอท่าม่วง
สถานที่แห่งนี้ทะเลสาบน้ำจืด เป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่อยากจะให้ท่านมาเที่ยวมาชม
บรรยากาศช่างดีจริงเลยนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ
ที่อยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ลองมาเที่ยวกันอีกทั้งที่นี่ครับ
เขายังมีบริการบ้านพักแบบส่วนตัวส่วนตัวให้อีกด้วยนะครับ

ที่ดังมากก็คือวุ้นเส้น ท่าเรือ ท่าเรือ
ใครไปใครมาที่เมืองกาญ ต้องซื้อ

ถ้าไม่ซื้อไม่ถึงเมืองกาญไม่ถึงท่าม่วง

ยำวุ้นเส้นนี่ เอกลักษณ์วุ้นเส้นที่ ท่าม่วงวุ้นเส้นท่าเรือเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
เส้นมันไม่อืดเส้นมันไม่พอง
ไว้เส้นไม่อืดเส้นไม่พองเอาลองชิมลองชิมครับ

วุ้นเส้นเนี่ยมันต้องเหนียวหนืดและไม่บวม

บวมปุ๊บผสมแป้งมันสัมปะหลัง

ถั่วเขียวเนี่ยยังเอามาทำได้อีกก็คือทำเส้นสลิม

หอมน้ำดอยแบบควันเทียนใช่ไหม

นอกจากเส้น แล้ว ตัว น้ำกะทิเนี่ยเขาก็อบเทียน เออเส้นมันหอมขึ้น มาเลย

มีวุ้น มีวุ้นสลิมไม่มีสารกันบูด
เขา ให้พี่ยืนยนต์กลับไปแล้วเหรอครับ?
อยู่ข้างท่านนี่แหละแต่ผมไม่พูดอะไร

แต่ว่าช่วงหน้าค่ะเราจะพบกับช่วงขอ
ตอบ